ให้ดูเหตุการณ์นี้ค่ะเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้

จริงค่ะคือผู้หญิงชาวฮ่องกงเนี่ยเธอขับรถมาไง
แล้วปรากฏว่าไปชนกับรถพ่วงข้างขายส้มตำลูกค้าซื้ออยู่ตรงนั้นนะ
ต้องบอกว่าคือครกกระเจิงส้มตำกระจาย
ส่วนคนจะรอดหรือไม่

หลายคนคิดโอ้โหคนที่ทั้งขายส้มตำกับซื้อส้มตำอยู่

ใช่เพราะส้มตำก็เป็นเหมือนกับเป็นรถพ่วงข้าง

โอ้โหเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
อันนี้ถนนเทพกษัตรีค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ

ชาวฮ่องกงวัยยี่สิบเจ็ดปีมาเร็วมาก
แล้วตรงนั้นเขาเรียกว่าไหลทางหรือเปล่าคุณสืบสกุล
ครับ น่ะไปพุ่งชนรถพ่วงข้าง
ตัวลูกค้าเนี่ยนะนายสายันศรีใสได้รับบาดเจ็บค่ะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุตำรวจเมืองภูเก็ตเนี่ยนะก็ลงพื้นที่เลย
ซึ่งจากการสอบสวนก็รู้ว่าตอนนั้นเนี่ย
แม่ค้าก็กำลังขายส้มตำให้กับนายสายันลูกค้านะ
จอดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ริมถนน
แล้วรถของสาวฮ่องกงเนี่ยมาเร็วมากอะค่ะ
พุ่งชนรถพ่วงข้างแบบนี้
เบื้องต้นเนี่ยคือสาวฮ่องกงเนี่ยคงจะไม่ได้ใช้ความระมัดระวังแหละ

ซึ่งเธอก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
นี่ก็ต้องคุมตัวไปไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แต่ต้องสืบกันต่อนะว่าสาวฮ่องกงคนนี้คือมาอยู่บ้านเรานานหรือยัง

เรื่องเลนเรื่องพวงมาลัยเรื่องอะไรเนี่ยอาจจะไม่ถนัดถนีหรือเปล่า
รวมถึงต้องวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย